ส่วนคดีที่มีนักศึกษาเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะไปยิงเพื่อนร่วมสถาบัน
เตี๋ยวเลยคือนั่งทานก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะเรื่องนี้มีความคืบหน้า
ครบาลประชาชื่นได้คุมตัวนายสุพรชัยสอนพงศ์นายภัทรชัยสมบุญดี นายวิสิทธศักดิ์แย้มอิน และนายธีรพัฒน์เชื้อสินฟ้า
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุยิงนายนัทพงศ์สถาชน นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์
สาขาวิศวกรรมอุตสาหการเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ชั้นปีที่ สาม ภาคสมทบหรือว่าภาคค่ำเนี่ย
เสียชีวิตคาชามก๋วยเตี๋ยว ข้างธนาคารอาคารสงเคราะห์สาขาพระรามหก ถนนพิบูลสงคราม เขตบางซื่อนะคะ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจได้นำตัวทั้งหมดมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพภายในมหาวิทยาลัย ซึ่งก็เป็นจุดที่ผู้ต้องหานั่งรอ แล้วก็พบกับนายณัฐพงศ์ก่อนที่จะเดินเข้าไปภายในซอยข้างธนาคารอาคารสงเคราะห์
ซึ่งเป็นหอพักของกลุ่มผู้ต้องหา เพื่อจะไปตามนายธีรพัฒน์มาลงมือบริเวณปากซอย ซึ่งเป็นร้านตั้งเอ่อที่ตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ
จากนั้นตำรวจได้คุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาไปที่บริเวณสะพานพระรามห้าเพื่อชี้จุดที่นำรถจักรยานยนต์ถอดแผ่นป้ายทะเบียนและทิ้งปืนที่ใช้ก่อเหตุ
ก่อนจะให้เพื่อนอีกหนึ่งคนพาไปส่งที่พักย่านซอยกำแพงเพชรในจังหวัดนนทบุรี
ต่อมาช่วงบ่ายค่ะตำรวจได้ควบคุมตัวนายสุพรชัยนายภัทรชัยแล้วก็นายวิสิทธศักดิ์ไปขออำนาจศาลอาญารัชดาภิเษกฝากขังเป็นผลัดแรกพร้อมคัดค้านการประกันตัว
โดยสารก็พิเคราะห์คำร้องแล้วอนุญาตให้ฝากขังตามคำร้องค่ะ
ส่วนนายธิรพัฒน์หลังจากที่ผู้ปกครองเข้าเกลี้ยกล่อมจนยอมรับสารภาพ
ตำรวจก็จะสรุปสำนวนสอบสวนก่อนจะคุมตัวไปฝากขังต่อศาลอาญาในวันนี้ค่ะ